เดี๋ยวเช้านี้พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำที่จังหวัดสกลนคร
ชาวบ้านเร่งขนย้ายสิ่งของแล้วก็ขนย้ายสัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูงแล้วนะครับ
ติดตามการรายงานจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานมาจากพื้นที่จังหวัดสกลนครครับเชิญครับ

วันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านหนองใสนะครับในพื้นที่ตำบลโคกล่องอำเภอเมืองสกลนครนะครับ
แล้วก็ด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือเป็นภาพที่เกิดขึ้นสดนะตอนนี้นะครับ
คือจะพบว่ามีปริมาณน้ำจำนวนมหาศาลนะครับได้ไหลทะลักข้ามถนนไปยังบริเวณอีกฝากฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านนะครับที่ได้รับความเสียหายไปแล้วประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไร่นะครับ
และในขณะนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีประชาชนบางส่วนนั้นก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาสนะครับในการที่จะสร้างรายได้ในการหาปลา
รวมไปถึงนำปลาที่ได้นี้ไปหุงหาไปทำเป็นอาหารนะครับ
สำหรับมวลน้ำที่เห็นนี้นะครับมาจากลำน้ำก่ำนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับปริมาณน้ำมีจำนวนมากทำให้น้ำนั้นได้กัดเซาะตลิ่ง
จนทำให้พนังกั้นน้ำลำน้ำก่ำนั้นได้พังลงนะครับมีความกว้างประมาณยี่สิบเมตร
แล้วก็ได้ไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านบึงแดงรวมถึงหมู่บ้านหนองใสในขณะนี้ในจำนวนมากนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยถึงผลกระทบกับท่านนายกอบตโคกล่องนะครับว่าในขณะนี้มี มีพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายกี่ไร่แล้ว
แล้วก็มีวิธีการป้องกันรวมไปถึงการเฝ้าระวังการแจ้งเตือนชาวบ้านในพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
สวัสดีครับนายกครับ ในเบื้องต้นเรามีการแจ้งเตือนชาวบ้านในพื้นที่ยังไงบ้างครับ
แจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ใหญ่บ้านกำนันให้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบให้เตรียมเคลื่อนย้ายสิ่งของแล้วก็เฝ้าระวังในการช่วยเหลือ ครัวเรือนที่ถูกผลกระทบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับ
ในส่วนการช่วยเหลือเยียวยาทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะจัดสรรงบประมาณลงสู่พื้นที่เสียหาย เพื่อเยียวยาใน หลังน้ำลดครับ
แล้วก็ คาดการณ์ว่าในวันนี้ครับปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงยังไงบ้างครับเราต้องดูน้ำจากที่ไหนเป็นหลักครับ
ครับเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ไปว่าที่ผนังกันน้ำน้ำกำคาญนะมันประมาณยี่สิบเมตรณเวลานี้มันเป็นร้อยเมตรแล้วนะครับ
แต่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตอนนี้ยังทรงตัวอยู่นะครับ
ครับ ยังทรงตัวอยู่ครับ ครับผม ครับ แล้วแผนทีเนี้ยครับ แผนต่อไปหากว่ามันมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นและไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนเนี่ย
เราจะอบพยพชาวบ้านไปอยู่ตรงจุดไหนเรามีศูนย์อพยพไว้ตรงจุดไหนครับ
เรื่องส่วนที่สูงเรามีตำบลข้างเคียงสูงอยู่ครับแถวม่วงลายแถว โรงเรียนหรือวัด ยังพอได้อยู่ครับ
ยังรับสถานการณ์คนที่ประสบปัญหาในพื้นที่ได้อยู่ครับ
เห็นว่าปีที่แล้วมันหนักกว่าปีนี้ใช่ไหมครับมันมันแตกต่างจากปีที่แล้วยังไงบ้างน้ำที่มันไหลเข้ามามันมันเหมือนกันคล้ายกันยังไงบ้าง
ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นน้ำน้ำน้ำไหลมาจากที่สูงแล้วก็แรงมากนะครับแต่ปีนี้มันเป็นน้ำหนุนนะครับน้ำหนุนขาดข้างล่างก็เบาหน่อยก็ไม่หนักเท่าไหร่
แต่ว่าพื้นพื้นนารัศดรเสียหายแน่นอนคือเป็นระยะยาวด้วยครับครับในส่วนครัวเรือนก็คงไม่ได้รับผลกระทบนะครับ
สำหรับจังหวัดสกลนครนะครับมีพื้นที่ได้รับความเสียหายส่วนใหญ่นั้นอยู่ที่อำเภอโพนนาแก้วและก็อำเภอเมืองนะครับ
แล้วก็ขณะนี้นะครับเขื่อนลำน้ำเขื่อนลำน้ำอูนนะครับมีปริมาณที่มากนะครับ
ไหลลงเข้าสู่หนองหานแล้วก็หนองหานนั้นก็เร่งระบายลงสู่ลำ

คุณผู้ชมครับเราก็ติดตามสถานการณ์ทั้งในส่วนของภาคอีสานแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ภาคเหนือด้วยนะครับ